สวัสดีค่ะเขาบอกแม่บุญมาอยู่นี่ค่ะ

แม่บุญมาค่ะเขาบอกอยู่ตลาดสี่ย่าน
นะคะ
มีห่อหมกปลาช่อนปลา

สับ เป็นห่อหมกแบบสามไส้อย่างนี้ค่ะแม่
บางคนไม่กินปลาแม่ก็ทำหมู
บางคนไม่กินปลาช่อนแม่ก็เลยทำปลากาย

ตอนนี้แม่ก็ขายยี่สิบห้าบาทเหมือนเดิม

เตาแก๊สไม่เป็น รสชาติที่เด็ดที่สุดของห่อหมกแม่อยู่ที่อะไรอะแม่ ทำเองมั่งแล้วก็ซื้อมา

กะทิพี่ก็หัวกะทิล้วนนะ

แม่เริ่มเปิดร้านทำเตรียมของตั้งแต่กี่โมงคะ
ถ้าออกมาเปิดตรงนี้นะก็ประมาณแปดโมง
ถ้าทำจากในบ้านก็ประมาณตีสี่

แม่มาซื้อของที่นี่บ่อยไหมคะ

หัวพุงค่ะหัวเนื้ออร่อยค่ะ

เนื้อปลาเป็นชิ้นเต็มปากเต็มคำ
แล้วก็เครื่องแกงรสชาติจัดจ้านดีครับ
แม่ว่าทำไมคนแบบติดใจห่อหมกแม่มาซื้อกันไม่ขาดสายเลย
ก็ป้าทำสะอาดแล้วเครื่องแกงแม่ก็ใส่ถึงเครื่อง

ส่งทุกวัน คนพีคที่สุดช่วงกี่โมงคะแม่

ก็เยอะมาตลอดจนกว่าของจะหมดนะ
แต่บ่ายแต่คนเงียบหน่อย

มากินห่อหมกของแม่บุญมานะ
อยู่ตลาดสี่ย่านปากซอยหนึ่งนะ
มากินได้เลยชวนกันมาหลายๆคนมากินกันเยอะๆ